สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขีดเส้นใต้วันนี้ขอตอบคำถามแฟนๆรายการหน่อย
ที่ตั้งคำถามว่าทำไมเรื่องของหวยเนี่ยมันจึงไม่จบไม่สิ้น
ผุดขึ้นมาที่นั่นโผล่ขึ้นมาที่นี่ลักษณะทำนองเดียวกันทั้งนั้น
เป็นเรื่องอลละวนอนละเวง ทั้งนี้มาก็สืบเนื่องมาจาก
กับหมวดจรูน หลังจากนั้นก็ผุดขึ้นมาที่นั่นที่นี่
เยอะแยะไปหมดเรื่องแบบเดียวกันทั้งนั้นแหละครับ
แล้วล่าสุดที่จังหวัดพิษนุโลก ก็มีการ
มีการไปแจ้งความโดยเจ้าแม่ค้าขายหวย
บอกว่าคนที่ถูกรางวัลที่สองเนี่ย
เอาลอตเตอรี่เกินไปสองใบสามใบ
รายละเอียดก็เป็นข่าวมาอย่างต่อเนื่อง

ทำยังไงลักษณะแบบนี้มัน

มันเป็นเรื่องเอาอย่างมันเป็นเรื่องเอาแบบ

มันเป็นเรื่องของคนที่คิดว่า
ตัวเองสร้างเรื่องขึ้นมาแล้วมีโอกาสจะรวยได้
ฉะนั้นถ้าถามว่าทำยังไง

ให้เป็นกรณีพิเศษให้รวดเร็ว
คือถ้าขืนปล่อยไว้ช้าเนี่ย
ระยะทางที่ยังไม่มีการตัดสินของศาลเนี่ย

คิดว่าตัวเองกุเรื่องขึ้นมาได้ คนที่มาเป็นพยานรับจ้างมาเป็นพยาน
ก็คิดว่าถ้าชนะก็แบ่งกัน มันโอกาส มันโอกาสจะรวยมีได้นี่ครับ
มันก็เลยยั่วใจให้คนทำอย่างนี้ไปเยอะ แต่ลองนึกดูสิครับว่า ใครทำแล้วเนี่ย
ถูกดำเนินคดีเร็ว อายการส่งฟ้องเร็ว สารตัดสินเร็ว
ติดคุกเร็ว คนประเภทนี้ก็จะแหยงไปเองครับ
ฉะนั้นวิธีการต้องใช้กฎหมายแบบนี้ แบบเดียวกับที่ใช้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ที่เขามา มาเจอปัญหาในบ้านเราปันฉุกชิงวิ่งราวทำร้ายร่างกายถูกข่มขืนในบ้านเราเนี่ย
สังเกตดูเถอะครับ กระบวนการยุติธรรมเนี่ยเขาจะเดินเร็ว
เพราะว่าถ้าปล่อยให้ผู้เสีย
หายกลับไปต่างประเทศแล้วเวลาจับผู้ต้องหาได้
เวลาจะมีการชี้ตัว เวลาจะต้องขึ้นศาล
เขาต้องกลับมาใหม่ ไม่สะดวก
ฉะนั้น ตำรวจเขาจะเร่งจับตัวได้แล้วถ้าจับตัวได้เนี่ย
ก็จะเร่งส่งอายการอายการก็จะเร่งฟ้องศาล
ศาลท่านก็กรุณาตัดสินคดีเร็วในระยะที่ ผู้เสียหายหรือเจ้าทุกข์
ยังท่องเที่ยวอยู่ยังอยู่ในเมืองไทยว่างั้นเถอะ
คดีประเภทนี้เร็วครับ เพราะถือว่าเป็นกรณีพิเศษเป็นนโยบาย
ก็อยากให้การดำเนินการกับคดีหวยทั้งหลายเนี่ย
เอาแบบเดียวกันสิครับ ถ้าปล่อยช้าอันเนื่องมาจากเรื่องของคุณจรูน
หมวดจรูนกับครูปรีชาเนี่ย ระยะทางที่ยังไม่ตัดสินเด็ดขาดเนี่ย
ถึงแม้จะพอรู้กันแล้วว่าใครพูดจริงพูดเท็จเนี่ย
แต่ว่าเมื่อยังไม่มีคำตอบชัดเจนออกมา
คนมันก็มีโอกาสโลภไปเรื่อยคิดไปเรื่อยหวังชนะไปเรื่อย
คดีก็ผุดขึ้นมาที่นั่นที่นี่แต่ถ้ามีเรื่องแบบนี้ขึ้นมา
ตำรวจเร่งดำเนินคดีเร่งสอบสวน
เร่งสอบสวนเร่งส่งอายการอายการเร่งฟ้องศาล
ถ้าผิดก็ติดคุกถูกปรับติดคุก
ให้การเท็จติดคุกแจ้งความเท็จติดคุกเป็นพยานเท็จติดคุก
เจอเข้าไปอย่างนี้ไม่โผล่มาหรอกครับ
ใครจะคิดโลภอย่างนี้ไม่กล้าหรอกครับ
ฉะนั้นนี่คือต้นต่อที่จะแก้ปัญหาดีที่สุด
คือต้องดำเนินคดีอย่างรวดเร็ว
อันที่สอง ตำรวจต้องมีความเป็นธรรม
เรื่องที่กาญจนบุรีที่เป็นต้นแบบของหวยอลละวนอนละเวง

เพราะตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องกับเขาตั้งแต่ตอนแรก
ไปเกี่ยวข้องในลักษณะไม่ชอบมาพากล
ร่วมด้วยช่วยกันกับเขาหวังจะได้เงินจากเขา

ถ้าเริ่มต้นตำรวจเมืองกาลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ทำคดีอย่างตรงไปตรงมา
ว่ากันตรงไปตรงมาเดินให้ตรงไม่เดินเอียงไม่เดินเป๋

ฉะนั้นตำรวจอย่าคิดว่าพอมีคดีแบบนี้แล้วเนี่ย
ถ้าไปร่วมด้วยช่วยกันกับเขา
มันจะได้เงินเขาจะแบ่งเงินให้
ถ้าคิดอย่างนี้ ก็ยิ่งไปกันใหญ่
นี่ไงคือทางออกไม่งั้นแล้ววันนี้ชาวบ้านปวดหัว

หลังจากเมืองการระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูนเนี่ย

จะเอายังไงกันเนี่ยจะเชื่อใครดี จะเชื่อใครดี
แล้วทำไมจึงเป็นอย่างนี้
ทางฝ่ายกฎหมายเขาอุตส่าห์บอกว่า

แต่ว่าคุณจะพิสูจน์ได้ว่าได้มาโดยไม่ชอบ
แต่คุณจะไปพิสูจน์ได้ว่าคุณขโมยเข้ามาคุณลักเข้ามา
คุณปล้นเข้ามาคุณจี้เขาเอามา
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง
แต่อยู่ดีจะมาบอกว่า ลอตเตอรี่นี้ฉันฉันซื้อมา แล้วไปอยู่กับคนอื่น
ลอตเตอรี่นี้ เธอซื้อไปแล้วเธอหยิบเกินไป
อย่างนี้ไม่จบหรอกครับ อย่างนี้วุ่นวายสับสนสังคมก็เวียนหัว
ลองดูสิครับลองทำเรื่องนี้ให้เป็นกรณีพิเศษ
เหมือนกับคดีที่เกิดกับนักท่องเที่ยว
จับเร็วสอบสวนเร็วดำเนินคดีเร็ว
เรื่องนี้ก็จะจบเร็วและจะไม่มีเรื่องแบบนี้
อีกเรื่องหนึ่งวันนี้ ที่จะขอสนับสนุน คุณอังสนา คุณอังสนาอังคณานีรภัยจิต
คือคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติที่เห็นในภาพนี่แหละ
ยื่นข้อเสนอซ้ำไปอีกหนหนึ่งที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ

เสนอให้มีตำรวจหญิงเป็นพนักงานสอบสวน
ให้มีประจำทุกสอนอทุกโรงพัก ทุกวันนี้ มีบ้างไม่มีบ้าง
อยากให้มีตำรวจหญิงเป็นพนักงานสอบสวนไว้ทุกโรงพักเพื่ออะไรครับ
ในกรณีที่ผู้หญิงถูกล่วงละเมิดทางเพศ
ถูกข่มขืน ถูกล่วงละเมิดทางเพศต่างนานาเนี่ย
เวลาไปให้การสอบสวน
พนักงานสอบสวนที่ตำรวจเป็นผู้ชายส่วนใหญ่ก็ดีครับ
แต่มีพนักงานสอบสวนส่วนหนึ่งมีเยอะเหมือนกันนะครับ
ทนายความเนี่ยเคยมาเล่าให้ฟังว่า
เจ้าทุกข์มาเล่าให้ทนายความฟัง
ว่าเวลาสอบสวนเนี่ย กรณีถูกข่มขืนนะแม่ถามละเอียดยิบ
คือถามหนักไปทางหื่นถามหนักไปในทางที่ทำให้ผู้หญิงอับอาย
และบางทีไม่กล้าตอบ แล้วไม่รู้จะปรากฏในสำนวนหรือเปล่าไม่รู้นะ
แต่สักถามในลักษณะล่วงล้ำก้ำเกินมีเยอะครับ
แต่ว่าถ้าเป็นพนักงานสอบสวนที่เป็นผู้หญิงด้วยกันเนี่ย
ผู้หญิงเขาจะกล้าให้การ กับผู้หญิงด้วยกันมากกว่า
เขาจะกล้าเล่าตรงไปตรงมามากกว่าแล้วจะเป็นข้อเท็จจริงมากกว่าด้วย
กรณีอย่างนี้ คุณอังคณานิรภัยจิตในฐานะกรรมการสิทธิ์
จึงเสนอว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ควรจะมีพนักงานสอบสวน ไว้บนโรงพักทุกโรงพัก
เจ้าทุกข์เขาขึ้นโรงพักอ้าวเอาเลย
จัดพนักงานสอบสวนผู้หญิงไว้สอบสวน
สักถามเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริง
แล้วก็เจ้าทุกข์เขาจะมีความรู้สึกว่าเขาสบายใจกว่า
ไม่งั้นแล้วตกเป็นเจ้าทุกข์ถูกข่มขืนมา
พอมาชั้นโรงพักตำรวจซัก
ซักไปซักมายิ่งข่มขืนเข้าไปอีกยิ่งเจ็บใจเข้าไปอีก
ฉะนั้นเป็นข้อเสนอที่ผมคิดว่ามีเหตุมีผล
ผมเองก็เคยเสนอเรื่องแบบนี้มานานแล้วว่า
ควรจะมีพนักงานสอบสวนที่เป็นผู้หญิง

เวลามีเรื่องอย่างนี้พนักงานสอบสวนเป็นผู้หญิงเลย
เขาให้ผู้หญิงต่อผู้หญิงสอบสวนด้วยกัน

ผมคิดว่าตอนนี้เขากำลังรับฟังความคิดเห็น
เรื่องพรบตำรวจแห่งชาติกันอยู่
เรื่องพรบเกี่ยวข้องกับพนักงานสอบสวนกันอยู่
ลองฟังความคิดเห็นของคณะกรรมการสิทธิ์สิครับ

เพราะงบประมาณบรรจุเป็นพนักงานสอบสวนเนี่ยมีอยู่แล้ว
เพียงแต่ว่าเพิ่มเติมเข้าไป
ให้ผู้หญิงไปเป็นพนักงานสอบสวนประจำทุกโรงพัก
แล้วคนที่ตกเป็นเจ้าทุกข์
ตกเป็นผู้ต้องหาที่เป็นผู้หญิง
โดยเฉพาะคดีล่วงละเมิดทางเพศ

วันนี้ชักทงเชียร์อาจารย์อังคณานิรภัยจิตครับ

เรื่องหวยเนี่ยก็จริงอย่างคุณสุภาพบอกนี่แหละว่า

ใช่ค่ะ แล้วคือต้องบอกว่าลอตเตอรี่มันมันเป็นชีวิตประจำวันคนไทยไปแล้วเนาะ แล้วถ้า นั่นสิ
ชีวิตประจำวันมีปัญหาแบบนี้เนี่ยอันนี้ตำรวจก็ต้องเร่งแก้ไข รวมถึงเรื่องตำรวจหญิงนี่สนับสนุนจริงๆ นั่นแหละ
เห็นเมืองนอกอะคือมันมันมีมันมันเป็นความละเอียดอ่อนนะคะเพราะว่าผู้หญิงเองอะคือเราก็ไม่ไม่ไม่สะดวกใจหรอก
ถ้าจะต้องถูกถึงแม้จะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตาม
มาตรวจค้นมาแบบสอบถาม
ขนาดไปหาหมอเรายังเลือกหมอผู้หญิงเลย
ใช่สมัยก่อนเคยมีถึงขนาดนี้นะ
ผู้หญิงที่หน้าตาไม่ดีถูกคมขืน
ไปแจ้งความตำรวจเหมือนหัวเราะเยาะว่า
หน้าตาอย่างนี้ถูกข่มขืนด้วยเหรอ
เออขอบคุณคุณสุภาพด้วยเรื่องนี้
หลายคนอาจจะแบบไม่เคยนึกถึงมาก่อน

ผู้หญิงกับผู้ชายมันไม่ควรมานั่งเหยียดเพศกัน

ทั้งเรื่องหวยไปซื้อมารีบถ่ายรูปรีบทำหลักฐานเอาไว้

ต้องเอาดีเอ็นเอไปติดไว้ทุกอย่างเลยไหมคะ

อย่างเดียวเลยอย่าทำหาย